สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเช้านี้เจอเชอรี่อีกแล้ว
เชื่อว่าหลายต่อหลายคนในวันนี้
อยากจะรู้ว่าเมื่อวานนี้หญิงแย้ปาดน้ำตาแถลงข่าวไปเนี่ย

ใช่ดิฉันเป็นคนหนึ่งที่อยากรู้
รอฟังจากคุณเลยว่าตกลงแล้วยังไงล่ะ
เมื่อวานนี้โอ้โหนักข่าวแทบทุกสำนัก

ต้องไปงานนี้งานต้องไปจริง
ใช่เพราะว่าเขามีการแถลงข่าวนะครับ
เรื่องราวของปมเตียงหักว่าเตียงหักจริง

มีน้ำตาไหลด้วยเดี๋ยวไปติดตามกันเลยค่ะ
เน็ตไอดอลคนดังหญิงแย้นนทพร

เพิ่งใช้ชีวิตคู่หลายคนตกออกตกใจ
แต่งไปเมื่อสิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ใช่นับมีนาเมษาพฤษภา

หักซะแล้วคุณเขาบอกว่าเก้าปีที่ผ่านมา

แต่ยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ยเธอเองบอกว่า
ไม่สามารถปรับเปลี่ยนตัวเองได้มากพอ

หรือว่านายแพทย์นพรัชหรือคุณหมอสองต้องการได้

ในที่สุดเขาบอกว่าไม่ไหวที่จะยื้อแล้ว
ที่จะยื้อความว่าเป็นชีวิตคู่

คือพูดแบบนี้เท่ากับว่าตลอดเก้าปีทนเหรอ?

เพราะว่าตอนนั้นเขายังเด็กอยู่คุณ
เขาคบคุณหมอสองตั้งแต่เขายังเรียนอยู่นะฮะ

ขอยุติสถานะชีวิตคู่ด้วยกันเลยละกัน

ยาก็เลยรู้สึกมันมันไม่ไหวแล้วอะก็ยอม
รับว่าแย้เนี่ยไม่ได้อยากไม่ได้อยากจะแต่งงานแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่ในขณะเดียวกันด้วยความรัก
ด้วยความรักมันเหมือนกับเรารู้สึกว่าเออเรารักเขานี่
เรารักเขาสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็จะผ่านพ้นอุปสรรคทุกอย่างได้

ทั้งที่แบบเมื่อสามเดือนที่แล้วอะ
เมื่อสามเดือนที่แล้วมันก็ยังอยู่ด้วยกัน
ส่วนเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลค่ะบอกว่า
เธอน่ะแต่งงานได้สินสอดมูลค่าเป็นร้อยล้าน

ล้านเนี่ยที่พูดไปเนี่ยไม่เคยได้เลยนะ
ไม่เคยใช้เงินฝ่ายชายเลย
เรือนหอร้อยล้านก็เป็นชื่อของคุณหมอ

เขาบอกว่าชื่อก็เป็นชื่อคุณหมอคนเดียว
เคยให้สัมภาษณ์เรื่องสินสอดมูลค่ามหาศาลก่อนหน้านี้
เพราะเธอเองบอกว่าก็ไม่ได้รับมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว

ส่วนเรื่องสินสอดที่มีข่าวไปว่าร้อยกว่าล้านอะไรพวกนี้
ใช่ไหมคะเยอะขอแบ่งเป็นสองอย่าง
ตัวร้อยล้านเนี่ยก็คือโรงพยาบาลและเรือนหอนะคะ
ตรงนี้เป็นทรัพย์สินของคุณหมอแต่เพียงผู้เดียว

แย้ได้ให้สัมภาษณ์ไปพร้อมกับคุณหมอในเรื่องของสินสอดว่า
ทั้งหมดมูลค่า สามสิบ ล้าน
แต่จริงแล้วแย้ไม่ได้อะไรนะคะนอกจาก
แหวนเพชรซึ่งคืนไปแล้ว
ต่างหูเพชรซึ่งยังอยู่ที่บ้านคุณหมอ
แล้วก็กำไรเพชรที่ยังอยู่กับตัวแย้อยู่
เรื่องสินสอดก่อนที่จะเข้าพิธีมั่น
แย้ได้คุยกับคุณหมอแล้วก็มีการตกลงกันตั้งแต่ต้น
แล้วว่าคุณหมอรู้สึกว่าอยากจะให้สมเกียรติสมฐานะของแย้
อยากจะแบบเหมือนกับให้การแต่งงานครั้งนี้ดูยิ่งใหญ่
แล้วก็ดูดีสำหรับตัวแย้และครอบครัวแย้
คุณแล้วเรื่องที่เขาบอกว่าอย่างย้อนกลับไปเรื่องไลฟ์สไตล์หน่อย
ที่คนเขาพูดกันหนาหูเลยว่าเป็นเพราะหญิงแย้ติดเที่ยว
วันนี้ไทยรัฐก็พาดหน้าหนึ่งจริงไหมอะ

หญิงแย้เนี่ยเขาคบกับคุณหมอตั้งแต่เธอเองยังเรียนหนังสืออยู่
ก็ช่วงมหาลัยอะไรอย่างนี้ก็เลยมีความเชื่อฟัง
บอกอย่างนั้นเพราะว่าอายุก็ห่างกับคุณหมอค่อนข้างจะหลายปีอยู่
ให้ความเคารพนับถือคุณหมอคุณหมอว่ายังไง
เหมือนเป็นเด็กคนนึงที่โดนผู้ใหญ่สั่งสอนเธอว่าอย่างนั้น
ก็คือเดินตามเชื่อฟังแบบนั้น เดินตามเชื่อฟังแบบนั้นเลย
โดนว่าโดนดุยังไงก็ปฏิบัติตามทุกอย่าง
แต่เธอบอกว่าท้ายที่สุดแล้วจากคนที่ตอนเป็นแฟนกัน
ปฏิบัติตามแต่ก็ยังมีพ่อแง่แม่งอนบ้าง
ตอนเป็นแฟนป๊อปปี้เลิฟเธอเองยังเคยสั่งเคยเขาเรียกอะไรเวลาผู้หญิงอะ
อยากได้อะไรก็แบบอยากได้อย่างนี้อยากได้อย่างนั้นบอกได้
แต่พอมาเจอเป็นแฟนที่เป็นคุณหมอเนี่ยเธอเองบอกว่าเธอชีวิตเปลี่ยนเลยนะ

ซึ่งลักษณะนิสัยเธอเองส่วนตัวเธอบอกว่าเธอไม่ได้เป็นคนแบบนั้น
และพยายามจะปรับแล้วแต่ท้ายที่สุดคุณการปรับตัวเข้าหากันอะ
ร้อยพ่อพันแม่มาอยู่ด้วยกันต้องปรับตัวถูกต้องแล้ว
แต่ท้ายที่สุดพอปรับไปปรับมามันกลายเป็นว่าไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง

แต่ว่าเรื่องเที่ยวเนี่ยก็เธอเองบอกว่าเธอก็ไม่ได้ติดเที่ยวขนาดนั้น
หลายคนเมาส์กันหนาหูมากดิฉันอยากรู้ว่าตกลงยังไง
มีการสั่งสรรค์กับเพื่อนบ้างแต่ว่าต้องต้องคิดอย่างนี้นะคุณผู้ชม
คุณหมอเนี่ยเป็นคุณหมอทำงานช่วงกลางวันผ่าตัดเสร็จก็ค่ำแล้ว

คุณแย้เขาก็ทำงานตรงกลางวันเหมือนกันแต่ละวันไม่ค่อยได้เจอกัน
ตกเย็นอยากสั่งสรรค์กับเพื่อนบ้างคุณหมอเองตกเย็นอยากพักผ่อนบ้าง
ไม่ได้เจอกันก็เลยเกิดปัญหาขึ้นนะฮะ
แต่ว่าหลังจากเสร็จสิ้นการแถลงเปิดใจทั้งน้ำตาของหญิงแย้เนี่ย
ทางคุณหมอสองนะฮะบอกว่ายังไม่มีความเคลื่อนไหวนะตอนแรกที่
เราก็คิดว่าเออฟังแถลงข่าวเสร็จจะต้องมีอะไรแน่
ผ่านเลขาส่วนตัวตอนแรกเราติดต่อไปไม่ตอบอะไร

เขาก็เลยชี้แจงในอินสตราแกรมนะคะบอกว่า
ผ่าตัดทั้งวันเสร็จแล้วครับสำหรับวันนี้เหนื่อยนิดหน่อย
แต่ไม่เท่าเหนื่อยใจกลับบ้านขอพักผ่อนก่อน
อืม วันก่อนเข้าไปแอบส่องไออินสตาแกรมคุณหมอเหมือนกัน
เห็นมีการเขียนแสดงความเป็นห่วงหญิงแย้เหมือนกัน

บอกว่าก็บอกนักข่าวว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตีความอะไรเยอะแยะ
ให้ตรวจสอบให้ชัดเจนก่อนแล้วก็อยากจะเหมือนกับว่า

ก่อนก่อนที่ตัวของคุณหมอเองเนี่ยจะออกมาพูด

พอแต่งงานปุ๊บสามเดือนออกพังซะเลยอย่างนั้น
ก็ต้องรอคุณหมอดูท่าทีก่อนแล้วกันว่าคุณหมอจะมีการแถลงชี้แจงอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า
แต่ว่ายังไงท้ายที่สุดเราสองคนขอเป็นกำลังใจให้กับคุณหมอ
แล้วก็หญิงแย้ด้วยละกันเชื่อว่าหลายคนก็ยังติดตามอยู่
เขาสรุปมารวมนะคุณความรักไม่ใช่ทุกสิ่งเวลาอยู่ด้วยกัน
คือต้องบอกว่ารักอย่างเดียวไม่พอใช้คำนี้
รักก็ดีแล้วยังไงก็ต้องมีแต่ถ้ามีแค่อย่างเดียวเนี่ย
มันไม่พอจริงมันต้องมีความเข้าใจ